ผู้ชายคนนี้อายุสิบสี่ปีอยู่ย่านตาขาวตรัง

เฮ้ยเพื่อนเรามีปืนมาอวด

ตำรวจเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุช่วงสายของเมื่อวาน
เป็นบ้านสองชั้นชั้นล่างเป็นร้านขายของชำ

ไปตรวจสอบก็บริเวณโถงติดกับบันไดแล้วก็ติดกับห้องนอน
มีคราบเลือดถูกเช็ดออก

ใกล้กันเจอกระเป๋าเป็นกระเป๋าสะพาย
ข้างในมีปืนขนาด สิบเอ็ด มิลลิเมตร
ที่รังเพลิงมีกระสุนพร้อมใช้งานหนึ่งนัดด้วยนี่ครับกระบอกนี้
บนฝาผนังปูนมีรอยกระสุนเจาะเข้าไปหนึ่งรอยครับหนึ่งรู
ถัดไปนะครับ บนระเบียงด้านหลังนะครับที่ติดกับจุดเกิดเหตุ
มีผ้าเอาเช็ดเลือดแล้วละหนึ่งผืนวางอยู่

ทราบว่าผู้เสียชีวิตเป็นเด็กผู้ชายอายุสิบสี่
ส่วนผู้ก่อเหตุก็เป็นเพื่อนอายุเท่ากัน

เบื้องต้นทราบว่าเด็กทั้งสี่คนนะครับเป็นเพื่อนสนิทกัน
นัดกันมานั่งคุยกันที่ชั้นสอง

ได้ปืนของตามาตาเป็นอดีตตำรวจอยู่พัทธลุงนะครับแล้วเด็ก
เอามาเก็บไว้สามเดือนแล้วตาก็ไปแจ้งความบอกปืนหายนะ
ระหว่างเอาปืนมาโชว์เพื่อนจู่มันลั่นครับคุณผู้ชมลั่นเข้า
เพื่อนปั๊บโทรหนึ่งหกหกเก้าไปแจ้งเขาบอกว่าถูกประทัดระเบิดใส่พอ
กู้ชีพมารับตัวไปนะครับทั้งหมดก็แยกย้ายกันหนีเจ้าหน้าที่
จะนำตัวไปสอบถามให้รู้ความจริงให้ได้เบื้องต้นนะครับตำรวจ
แจ้งข้อหาผู้ก่อเหตุหนึ่งรายนะครับในข้อหาฆ่าผู้อื่นแล้ว
ก็พรบปืนนะครับแล้วจะนำตัวไปฝากขังที่สถานพินิษฐ์และ
คุ้มครองเด็กและเยาวชนที่จังหวัดตรังครับ